ใช่ค่ะ อีกอุบัติเหตุลักษณะคล้ายๆกันนะคะแต่อันนี้เป็นเรื่องของสติค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ตกจากทางด่วนอันนี้ตกจากลานจอดรถใช่
และแรงพุ่งชนนี่แหละรถกระบะตกจากอาคารจอดรถจุดนี้
และลงมาเนี่ยค่ะทับรถเก๋งสีขาวคันข้างล่างแบบนี้คุณ
เป็นภาพที่นะน่าตกใจนะคะรถกระบะแคปสีบรอนคันนี้นะคะ
เป็นรถของสำนักงานนะสำนักงานประกันสังคม
ตกลงมาจากลานจอดรถค่ะแต่ไม่มีใครเสียชีวิตและบาดเจ็บเลยนะคะ
แต่รถมันเสียหายไปหลายคันเหมือนกันค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้น
อาคารจอดรถสูงสิบชั้นของสำนักงานประกันสังคมนี่แหละอยู่ที่นนทบุรีนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบค่ะที่อาคารจอดรถจุดนี้ก็คือชั้นสามที่รถเขาตกลงมาเนี่ยนะคะ
สภาพฝากระโปรงพังยับและรถอีกหลายคันได้รับความเสียหาย
แล้วก็ยังพุ่งชนรถคันอื่นซึ่งจอดอยู่ในชั้นเดียวกัน
แรงพุ่งชนรถกระบะ ตกลงมาเลยค่ะตกลงมาจากชั้นสามของลานจอดรถ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานประกันสังคมนะเขารู้ตัวนะ
แต่ตอนนี้ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ไปไหนเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจจะเรียกตัวมาสอบสวนอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่าสรุปแล้ววันนั้นคุณเป็นอะไร
สติคุณอยู่ครบไหมทำไมคุณถึงทำแบบนี้นะคะ